แต่ถ้าเกิดมากเกินไปฝนตกมากเกินไป
อาจจะส่งผลเสียให้กับเกษตรกรได้นะคะโดยเฉพาะ
เกษตรกรที่ทำการเกษตรบริเวณริมน้ำนะคุณผู้ชม

เราไปตรวจสอบการเกษตรกันค่ะ

ภาคเหนือยังคงมีฝนตกเยอะนะคะ
เพราะฉะนั้นที่ราบเชิงเขาเสี่ยงภัยน้ำป่า
เกษตรกรระวังโรคเน่าในผักนะคะ
ในขณะที่ภาคอีสานฝนตกเยอะกระจายเช่นเดียวกันค่ะ

ในขณะที่ภาคกลางฝนตกหนักไม่แพ้กันค่ะ
ต้องเร่งปรับปรุงระบายน้ำนะคะ
เกษตรกรเสริมขอบบ่อและเปิดเครื่องตีน้ำให้กับสัตว์น้ำค่ะ
ภาคตะวันออกมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ
เกษตรกรเสริมขอบบ่อเปิดเครื่องตีน้ำให้กับสัตว์น้ำเช่นเดียวกันค่ะ
ระวังโรคโคนเน่าในไม้ผลค่ะ

คุณผู้ชมคะเราได้ยินมาเยอะนะคะในช่วงนี้ว่าประเทศในแถบเอเชียมีน้ำท่วมค่ะ
แต่ที่ประเทศรัสเซียในตอนนี้ต้องเผชิญกับภัยแล้งอย่างหนักค่ะคุณผู้ชม
โดยในบางพื้นที่เนี่ยไม่มีฝนตกลงมานานถึงห้าเดือน
ส่งผลกระทบอย่างร้ายแรงให้กับเกษตรกรนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้รัสเซียต้องเผชิญกับคลื่นความร้อนมาแล้วจนอุณหภูมิเนี่ยสูงแตะ สามสิบแปด องศาค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ